สวัสดีค่ะคุณ รู้สึกรู้สึกแปลกมานั่งตรงนี้ นั่งตรงกลาง
วันนี้คุณมดดำไม่ว่างนะฮะ คือนางบอกว่านางไปขึ้นศาล

จริงเหรอจริงเหรอ ไม่เขาไปคดีเดียวกับพี่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อะ
อย่างวันนี้สิบหกอะมันหยุดสารทำงานไหมครับพี่หนุ่มเนี่ย
วันนี้วันหยุด ทำวันนี้วันนี้ก็มีวันนี้สารเรื่องพี่ก็มี
คุณภูมิใจไหมในการที่คุณจะต้องมีอาชีพหลักในการขึ้นศาล
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหรอกครับยกเว้นยกเว้นแบบ คนที่แบบรู้สึกตัวเองเสียประโยชน์มาก แล้วค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแก้เกี้ยวว่าตัวเองเป็นคนถูกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันไม่ใช่มีอย่างนี้ทุกคนนะที่จะมีโอกาสได้ขึ้นศาลวันเว้นวันอะไร
แต่ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากมีโอกาสนั้น
ช่วงขาขึ้นนะฮะโอเค
ค่ะ นี่มันครูนะคะ

ตั้งแต่เช้ามาแล้วเลยได้รับการเขาเรียกว่าเติมพลังให้กับชีวิตมากๆเลยนะคะ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะจะมีอาชีพเป็นครูแต่ว่า สามสิบเก้า ปีนะคะที่เป็นเป็นเป็นครูแล้วก็สอนมามีลูกศิษย์เยอะมากวันนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ให้ครูอ้วนได้ได้ได้ปรับปลื้มในในอาชีพของความเป็นครู
ขอบคุณในกำลังใจทุกกำลังใจเลย
แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูทุกคนด้วยว่าวันนี้ได้รับกำลังใจจากลูกศิษย์มากมายทั้งประเทศเลยนะคะ
ไม่รู้คือเขาเรียกเขาเรียกว่าครูเฉยๆเพราะว่าก็ยังคือเวลาอยู่ในในอะไรนะในเวลาทำงานอะไรเงี้ย เวลาแบบ อยากรู้ ค่ะ
คนในโซเชียลเขาจะเรียกครูคะครูมีคนในห้องนี้เขาจีบกันนะคะ

คนจีบกันนะคะครูในห้องนี้คนเขาทะเลาะกันนะคะครู
คนนี้ก็อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นเด็กนักเรียนแล้วก็มาฟังครูอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นก็อารมณ์ที่ดีเหมือนกันเนาะ
เหมือนยุคสมัยนี้ก็แบบว่าแม่อะไรอย่างนี้
คือคือคนที่ดูไอ้หนกระแสแล้วก็ดูในในเพจอย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นทวิตเตอร์หรือเฟซบุ๊คหรือนี้เขาจะเรียกว่าครู
อะไรอย่างเงี้ยพอเข้าไปดูมันก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีการป้ายน้ำมันพลายนะ
เขาก็จะคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแต่น่ารัก
เราก็คุยกันในน่า รักเนี่ย เขามีเห็นอะไรเขาจะมาฟ้องมาฟ้องเรเป็นโลกที่ น่ารักมาก

ก็พยายามอ่านนะฮะพยายามอ่านอะไรอย่างเงี้ย
ดีจังเลยอะดีมากเลย
คอมเมนต์ล่าสุดบอกว่าพี่หนุ่มขยี้อีเจี๊ยบหน่อยเด็กผีกลับมาผงาดอีกแล้ว

แต่วันนี้คนให้กำลังใจเขานะเพราะเขาทายผลฟุตบอลไทยว่า
ไทยไทยกับเวียดนามสองกับศูนย์
เพราะเจี๊ยบบอกว่าเวียดนามจะชนะ แสดงว่าไทยอาจจะชนะวันนี้
นี่ไง อะนะครับ เป็นกำลังใจกันไป
ดาริวก็คือเป็นสามีของคุณซาร่านะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน คนที่ถูกทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะรวบตัวได้เรียบร้อยนะครับที่ภูเก็ตเนี่ยคุณผู้ชมครับ คือจากเรื่องราวของซาร่าคาซิงกินีนะ
ประกาศเตรียมแต่งงานกับดาริวยังหรือว่ายังฮุย เป็นหนุ่มชาวสิงคโปร์เนี่ยนะฮะ
หลังคบหากันไม่ได้ห้าเดือนคุณผู้ชมครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะมีการจดทะเบียนสมรสพร้อมกับทำพิธีการแต่งงานเล็กๆกันไปแล้วนะครับ
แล้วก็มีแผนฉลองแต่งงานกันที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่ง
ยืนยันนะครับว่าตัวเองนั้นพร้อมพิสูจน์นะฮะว่าตัวเองนั้นไม่ได้กระทำความผิดจริงนะครับ
ต่อมาครับก็มีรายงานแจ้งมานะครับบอกว่าดาริวนั้นมีความประสงค์จะเข้ามามอบตัว
เจ้าหน้าที่จึงเสนอผู้บังคับบัญชาครับให้พิจารณายกระดับการดำเนินตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป
ล่าสุดเรื่องนี้นะฮะร้อยตำรวจเอกวิศนุฉิมตระกูลนะฮะ
ท่านก็เปิดเผยบอกว่า ตอนนี้ จับกุมในดาริวยัง
ผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชนหลังจากหลบหนีออกนอกประเทศไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เดินทางกลับมาประเทศอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้รับการประสานจากทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดภูเก็ต
บอกว่าตอนนี้สามารถจับกลัวจับกุมตัวในดาริวได้แล้วนะครับ
ไปจับได้ที่ด่านตมจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ตอนนี้กำลังนำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับทางคุณซาร่าเนี่ย
ส่วนแฟนสาวจะมีส่วนรู้เห็นหรือการช่วยหลบหนีหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวต้องมีการพูดคุยสอบปากคำนะ
เพราะอาจจะเป็นมีคดีเรื่องของการให้ที่พักพิง

ก็ตอนนี้ก็จะมีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับ
พร้อมนำตัวเนี่ยขออำนาจศาลฝากขัง

เดี๋ยวจะหลบหนีอีกนะฮะ

อ้าวเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงเขาว่าอย่างนั้น อันนี้คือเขากลับมาแต่งงานนะคะพี่หนุ่ม แต่เขาก็หนี

ถูกป่ะ เลยแค่แบบสงสัย พี่หนุ่มไม่มี insight อะไรเล่าให้หนูฟัง ดาริว ก็นั่นไง
มีก็ไม่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเป็นเขาพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ก็
ก็คงต้องกลับไปย้อนที่ไอ้ซาร่าเหมือนกันนะ
ไปตั้งใช่ไหมก็ก็ก่อนก่อนหน้านี้
ก็จะมีข่าวกับทางอะไร
นะคุณเปรมใช่ไหม คุณเปรมมาคุณไม้ แล้วก็มา มาเนี้ยมา
ไม่มาก่อนหน้านี้อะไรนะ วันดินใช่ไหม เออ
เป็นในแบบแล้วก็เป็นพ่อของ
ที่เป็นในแบบรัสเซียหรืออะไรเอ๊ะใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็หายไปเลย

คนนั้นเป็นพ่อของลูกคนที่สอง

ใช่ ไม่ประสบความสำเร็จด้านความรักเลย เออมีเรื่องมีราว ตลอด
แล้วก็ในแต่ละครั้งเนี่ยที่ต้องมีการเลิกรากันไปเนี่ย

ถ้าดูในลายมือหรือดวงอะไรต่าง

คือไม่สำเร็จในความรักจริงๆนะคุณ

คือเหมือนกับว่าคุณซาร่าก็แบบ
แล้วจะต้องเป็นข่าวทางด้านลบ อืม ก็ในฐานะผู้หญิงเนาะ ทั้งนั้นเลย อืมจริง
ก็ขอเป็นกำลังใจก็แล้วกันนะคะสู้ชีวิตเราต้องรักตัวเราเองนะคะ
แต่นอกจากรักตัวเองแล้วต้องรักครอบครัวรักสามีด้วยนะคะ
เพราะว่าคือที่ต้องพูดประโยคนี้เพราะว่ามันมีโพสต์โพสต์หนึ่ง
ของคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นภรรยาหรือเป็นเป็นเมียของแบบว่าคนที่
คือเมื่อวานวันเด็กอะค่ะมันมีเหตุที่จันทบุรีที่ฮอไปบินโปรยแจกของให้เด็ก
แล้วก็เหมือนกับมันเกิดอุบัติเหตุจนเต็นต์ล้มทับ
คือเรื่องเนี้ยตอนแรกเนี่ยที่มันเกิดเหตุการณ์เนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือเขาก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้น
แล้วก็จัดกำลังพลประสานงานทางโรงพยาบาลติดตามอาการผู้ได้รับบาดเจ็บแล้ว
เพราะว่าคืองานนี้มันก็เป็นฮอของทางกองทัพเรือเองนะคะ
ซึ่งเป็นงานจัดโดยเทศบาลเมืองท่าช้างที่จังหวัดจันทบุรี
เหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้เนี่ยค่ะมาบินแล้วปรากฏว่าด้วยด้วยแรงลมของเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
มันก็เลยพัดจนเต็นต์ถล่มแบบล้มลงไปแล้วก็ทับคนที่อยู่ในเต็นต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ประเด็นมันดันไม่จบตรงที่ว่ามีผู้หญิงคนนึงมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ข้อความเขียนบอกว่า สงสารผัว กินเหล้าจนตีสองเมาค้างอยู่
แต่ต้องตื่นมาเตรียมเครื่องตั้งแต่ตีห้าไปบินโปรยของทำเต็นต์พัง
มันเลยกลายเป็นประเด็นแบบปะทุขึ้นมาอีกแล้วก็มันมีเพื่อนของคนที่เหมือนกับว่า
อ้างว่าเป็นเพื่อนของนักบินนะคะเขียนข้อความทำนองเหมือนกับว่า
นักบินเขาคงไม่ได้ขับฮอไปโปรยเองถ้าไม่มีหน่วยงานขอไปให้ทำ
จ่ายังเมาค้างอยู่เลยแต่ต้องตื่นไปเตรียมเครื่องตั้งแต่ตีห้า
สถานที่ก็แบบนั้นอยากได้ฮอไปบินตามสภาพ
เรื่องนี้คนก็เลยถล่มเละเลยสองคนนี้คือไม่รู้ว่าสงสารผัวหรือว่า
ซ้ำเติมผัวสมมุติถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอะ
มาโพสต์แบบนี้คนก็คือด่ากันยาวว่าโหคุณ
คุณเมาค้างแล้วคุณไปทำงานตกลงมันกินเหล้าปฏิบัติหน้าที่อะไรได้เหรอ
แล้วความปลอดพงปลอดภัยอะไรอืมคือนอกจากถล่มโพสต์นี้
ถล่มต้นสังกัดอีกว่าดูแลลูกน้องยังไงแบบไหน
กองทัพเรือก็เลยออกมาชี้แจงหน่อยบอกว่า
อะจากโพสต์นี้ที่หลายคนเห็นแล้วก็แชร์กันไปเยอะที่ว่า
โพสต์ทำนองว่าสามีที่มียศเป็นจ่ามีอาการเมาค้าง
แล้วต้องบินฮอลไปโปรยของขวัญในงานวันเด็กที่จันทบุรีเนี่ย
ทัพเรือตรวจสอบให้แล้วที่หน่วยต้นสังกัดจังหวัดจันทบุรี

คนที่ถูกพูดถึงที่ว่าเมาค้างไปบินเนี่ย

ไม่ใช่คนที่จับคันบังคับแล้วขึ้นบินฮอ
แต่เป็นช่างประจำกองบินที่ทำหน้าที่ซ่อมบำรุงเครื่องบิน

มาทำหน้าที่ตรวจสอบระบบเครื่องบินก่อนจะทำการบินเฉย

ก็คือเขาบอกว่ากำลังพลคนนี้เหมือนจะน่าจะนอนดึก

กำลังพลดังกล่าวอาจจะนอนดึกหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่
แต่มาทำงานได้ไม่ได้มีอาการเมา

แต่หน่วยทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงเท่าที่ทราบ

หน่วยสอบถามไปทางผู้หญิงที่โพสต์ต้นเรื่องที่บอกว่าสงสารผัวเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าอ๋อเป็นการโพสต์สนุกค่ะ
แล้วก็มีการลบโพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่คนก็ทวงถามว่า มันสนุกแบบนี้ได้จริงหรือเปล่า ไม่สนุก
นี่เห็นไหมขอโทษทุกคนที่โพสต์ข้อความไม่เหมาะสมค่ะ
โพสต์ดังกล่าวทำให้เข้าใจผิดกันหมดค่ะ

เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ เกี่ยวข้อง ใดๆเลยนะคะ ไม่ไม่ สนุก
ก็คือเหมือนมาโพสต์กับลำอีกรอบนึงค่ะ
ทีนี้เขาถามว่าแล้วมันจะมีบทลงโทษไหม
สรุปไอ้ที่ว่าอาจจะนอนดึกหรือมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ก็ในเมื่อแบบคนของเขาโพสต์ออกมาว่าเมาขนาดนั้น

ถ้ามีการตรวจสอบแล้วพบว่าเมาในขณะปฏิบัติหน้าที่จริง

แต่โฆษกองทัพเรือก็บอกว่า
ตามความหมายกำลังพลดังกล่าวไม่ได้เมา

และทางผู้หญิงคนดังกล่าวมาพูดเหมือนนั่งดื่ม
และเช้าตื่นมาทำงานปกติเท่านั้น
ถามว่าเข้าใจคำอธิบายนี้กันไหมคะ

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เอาที่
เอาถ้าเอาที่เขาพูดก็คือว่ากำลังพลไม่ได้เมา
อาจจะนอนดึกหรือมีอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้เมา
อันนี้คือที่โฆษกองทัพเรือเนี่ยเขา

คุณลบโพสต์ทิ้งหรือว่าคุณบอกว่า

มันไม่เหมือนคำพูดที่พูดไปแล้วแบบเอ้ยล้อ เล่นแล้วมันจบไป แต่กระแส มันไป แล้ว
เพราะว่าคนแคปเขาก็แคป
แล้วอะไรก็ตามที่อยู่บนโลกออนไลน์มันอยู่ตลอดไป

ถ้าแพลตฟอร์มนี้ยังอยู่มันก็ยังอยู่

ก็ต้องคิดก่อนนะคะคิดก่อนพิมพ์ทุกครั้งเลย
ว่ามันจะมีผลเกิดขึ้นกับใครบ้างนะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้ไปเคารพทงชาติก่อนนะฮะ

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งเรียกว่า
โอ้โห ต่อมสาระของชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองชาวบ้านสามชาวบ้านสี่เนี่ย

เอาจริงปีใหม่มาใต้ตาไม่ได้พักเลยนะคะ
ไม่ได้พัก สาระกันล้วนๆเลย ขอโทษที

คือมันมีประเด็นก็คือเรื่องราวของคุณดิวอริสราเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการออกมาเปิดประเด็นนะฮะบอกว่า
มีพี่น้องสี่คนผู้ชายหมดชื่อเล่นบ่อใบไม้ทั้งบ้าน
น้องชื่อบิ๊ก เพิ่งมั่นวันนี้กำลังจะแต่งงานวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่จะถึงนี้
คาดว่าวงการเว็บพนันออนไลน์น่าจะไปร่วมงานกันทั่วหน้า

สายสืบตำรวจใดๆทำงานด้วยครับ มีข้อมูลอยู่แล้วอยากรวบใครรวบเลย
ฝากนักสืบและผู้มีประสบการณ์เนี่ยทำงานด้วยค่ะ
ปลไม่ผิดที่มีความรักและแต่งงานแต่ผิดที่ทำธุรกิจสกปรกไม่ขาวผิดกฎหมาย
และกล้าจัดงานใหญ่โตในขณะที่คนอื่นถูกจับกัน
โชว์ความรวยที่ได้มาจากเว็บพนันที่หลงที่หลอกเงินคนไทย

ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ในโลกโซเชียลนะก็เปิดวาร์ปกันนะพี่น้องตระกูลบอ นะครับก็ ค่ะ
เหมือนกับว่ามีการพุ่งเป้าไปที่หนุ่มคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณเบนซ์ ไฮโซเบนซ์ ค่ะ
คือเบนท์เดมอนเป็นนักแข่งรถเจ้าของรถหรูในคันเดียวในไทย

โดยเบนซ์เดมอนเองเนี่ยนะฮะเคยตกเป็นข่าวดังในอดีต
หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับดิวอลิสลานี่แหละ
ซึ่งเป็นหญิงเป็นฝ่ายที่โพสต์เนี่ยแหละฮะ
คือในแคปชั่นหวานต่างนานามีการติดแฮชแท็กหวานในครั้งนั้นด้วยนะฮะ
จนกระทั่งเป็นกระแสในปี หกสาม จากนั้นครับช่วงปลายปี หกสาม เหมือนก็จะจบกันไปแล้ว
หลังจากมีกระแสฝ่ายหญิงนั้นเลิกลาก่อนจะเปิดตัวรักใหม่นะฮะ
ทำให้เบ้นเนี่ยโพสต์เคลียร์ชัดเจนตอนนั้นนะครับ
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ทนอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง
พร้อมต้องบอกด้วยว่าตัวเองสบายดีขอบคุณทุกคนที่รักและห่วงใหญ่
นี่คือโพสต์ของ ของเบน

เรื่องนี้นะฮะพลตำรวจตรีนิเวศอาภาวสิน
ท่านก็เป็นรองผู้ชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หลังจากที่ทราบกระแสข่าวนี้นะฮะ
ก็ได้มีการสั่งการครับให้ตำรวจชุดสืบสวนรวบรวมข้อมูล
และตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่จะมีการเชื่อมโยงไปถึงแฟนเก่าของดาราสาวคนนี้หรือเปล่า

ก็ต้องลองดูว่าจะไปมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
หรือว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งตำรวจเองบอกว่า
ยังไม่สามารถตอบได้เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปตามตัวมาก่อนนะฮะ
หากพบว่าผู้กระทำความผิดทำความผิดจริง

บอกว่าคนใกล้ชิดของดิวออกมาเปิดเผยบอกว่า
คิดว่าหลายคนคงรู้แล้วว่าคนที่ดิวนั้นพาดพิงคือใคร
คาดว่ายังมีข้อมูลอีกเยอะที่รู้

คร่าวๆครอบครัวนี้เปิดธุรกิจบังหน้า
ส่วนเหตุผลที่ออกมาพูดน่าจะเป็นที่อีกฝ่ายหนึ่ง

และอวดว่ามีแบ็คเป็นผู้มีอิทธิพล support อยู่

ตั้งแต่เมื่อวาน เย็น เนี่ยนะฮะแต่แต่คือ หลายคนก็สงสัยว่าแบบเอ้ย

ใช่ ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันน่าอันตรายด้วยเหมือนกันเนาะ อืมอ่าฮะ

มีข่าวมานะต้องบอกมีข่าวมาว่าอย่างนั้นว่าเลื่อนแล้วยี่สิบสองมกราเมื่อเลื่อนแล้ว

เอ๊ะแต่น้องดิวเขาไปไต้หวันแล้วใช่ไหมคะ อยู่ไต้

ก็เป็นประเด็นเลย

ก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าสาวละกัน
แต่ว่าแค่ยังไม่รู้ว่าเลื่อนจริงไหมใช่ไหม

ว่าจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างนี้เนอะ นะคะ

มาเก้าแปดแปดแปดใช่ป่ะคะ

ถ้าจำได้ที่มันมีประเด็นตอนที่เอ่อ
คุณแยมอะค่ะคุณแยมกับสามี

ไปพักวิลล่าหรูแล้วไฟไหม้

ข้อหาเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์
ก็มีทั้งคุณแยมแล้วก็มีทั้งสามีด้วย

ก็คือนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์หรือว่านายอ้ามอันนี้คือสา
มีคุณแยมแล้วคนที่สองก็คือคุณแยม
คุณธมนต์พันธ์พานุชิตพุทธิวงศ์นะคะ

นายเชษชัยหงคำ
มีการอายัดทรัพย์เป็นรถซุปเปอร์คาร์
เป็นเงินสดทั้งสกุลเงินไทยสกุลเงินต่างประเทศ

มีกระเป๋าแบรนดเนมห้าสิบกว่าใบ

ทีนี้ล่าสุดมีการขยายผลต่อจากเครือข่ายนี้นะคะ

ไปถึงโปรแกรมเมอร์ที่ดูหน้าบ้านดูหลังบ้าน

คือเขาก็ขยายผลออกหมายจับอีกสามคนนะคะ

เป็นหมายจับก็คือร่วมกันจัดให้มีการเล่น

คนมาเล่นพนันออนไลน์แบบผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ ซึ่งจุดแรกเนี่ยวันนี้ตำรวจลงพื้นที่ค้น สี่ จุดด้วยกัน
ไปจับนายทิติวัฒน์ค่ะคนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่ขยายผลมา

จุดที่สองไปเป็นบ้านพักที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางนะคะ
เจอนายวรวุฒิคนนี้เป็นโปรแกรมเมอร์เหมือนกัน
คนที่ทำหน้าที่แก้ไขระบบหน้าบ้านกับหลังบ้าน

ซึ่งนายภูมิพัฒน์เนี่ยจ้างให้ช่วยปรับปรุงระบบ
นายภูมิพัฒน์นี่คือผู้ต้องหาตามหมายจับ

จุดที่สามไปตรวจคนบ้านในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

เวลาดูหนังดูอะไรที่มันเป็นแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์อะเออ
เขาก็บอกว่าคนว่าจ้างเขาก็คือภูมิพัฒน์
จุดที่ สี่ ไปตรวจค้นบ้านพักที่ซอยรามอินทรา ห้าสิบแปด

นี้รับเป็นผู้ดูแลพื้นที่ที่บ้าน
เจอปืนอีกสี่กระบอกเจอของกลางอีกเพียบ
ตรวจสอบข้อมูลทะเบียนปืนทั้งสี่กระบอกเป็นของในเกลอ
ก็คือผู้ต้องหาอีกคนที่ยังหลบหนีอยู่ตามหมายจับ
เรื่องนี้ผู้กำกับการกองกำกับการหนึ่ง

เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคก็บอกว่า
จากการตรวจค้นจับกลุ่มเครือข่ายพนันออนไลน์เนี่ย
ตรวจยึดของกลางแล้วขยายผลไปได้ครอบคลุมถึง

แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันเนี่ย

ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนสอบสวน
คดีนี้ถือว่ามีพยานหลักฐานที่ครบถ้วนแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้น

จับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ถือว่าเป็นเป็นเคสที่ทำงานไวมากนะคะ

ส่วนใหญ่เวลาเราได้ยินเคสที่แบบทลายอะไรก็ตาม
มันเป็นออนไลน์บ่อนออนไลน์หรืออะไรออนไลน์
เหมือนจับได้ที่หน้างานไม่กี่คนแล้วมันก็จะเงียบไปเลย
แต่อันนี้คือขยายไล่มาถึงโปรแกรมเมอร์แล้วก็แบบลากมาถึงเครือข่าย
ถือว่าแบบทำงานไวมาก เลย คือตอนนี้ต้องบอกเลย ว่า สอบสวนกลางอะ
คือกองปราบสอบสวนกลางทำงานแบบโอ้โห ตอนนี้แบบ คือ ใช่ป่ะ หนักมาก
คือไม่ใช่นะตอนนี้ไม่ใช่หนักอย่างเดียวคือคือเอาจริงแล้วคือแบบ
ทำคดีใหญ่หลายคดีมาก นะฮะแล้วก็ล็อกล็อกล็อกล็อกจับได้หมดเลย ใช่
สอบสวนกลางเนี่ยตอนนี้มามากตอนนี้ ดีนะคะ
ดีนะคะขอให้ทำต่อไปแล้วก็ นี่นี่ฝากความหวังเลย ตอนนี้โอ้โหต้องต้องต้องชื่น
เคสน้องเด็กมสามที่โดนหลอกโอนเงินแล้วผูกคอตายอยากให้ไล่จับให้ได้เหมือนกัน
ต้องยอมเลยอันนี้สอบสวนกลางตอนนี้ นะ อ้าวโอเค นะคะ
มีไหมฮะเรื่องของการแพทย์ ฟ้าทลายโจร

ค่ะคุณขาตอนนี้ถ้าเผื่อคุณเป็นโควิดคุณไม่ต้องกลัวแล้วนะทานฟ้าทลายโจรได้เลย
ในเด็กก็สามารถที่จะทานได้เหมือนกัน
โดยที่นายแพทย์ทงชัยเนี่ยซึ่งเป็นอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
แล้วก็ทางแพทย์การเลือกทางเลือกเนี่ยนะคะได้บอกว่า
สถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยยังแพร่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนะคะ
ยังไม่ได้ไปไหนแต่ขอย้ำว่ายา ฟ้าทลายโจรเนี่ย
ที่มีสารสำคัญคือแอนโดรกาโฟไลเนี่ย
สามารถที่จะใช้ในผู้ที่ติดโควิดได้ค่ะ
แม้ว่าโควิดจะมีการเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆก็ตาม
โดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้แนะนำบอกว่ากลุ่มผู้ใหญ่

พอเป็นโควิดปั๊บรับประทานเลยค่ะไม่เกินวันละหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัม
โดยแบ่งทานเป็น สามถึงสี่ ครั้ง
โดยแต่ละขนาดที่ระบุเอาไว้ในแต่ละแคปซูลนะคะ
โดยแบ่งทานไปห้าวัน
สำหรับผู้ที่ป่วยโควิดเล็กน้อยค่ะ
ก็ขอให้เป็นขนาดที่มีความปลอดภัย แล้วก็ใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์
ส่วนเด็กอะอันนี้น่าสนใจมากนะคะ

จะใช้ยาสารสกัดฟ้าทะลายโจรหรือว่า
เขาเรียกว่ายาผงบดฟ้าทลายโจร
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ย
จะต้องพิจารณาตามความสามารถของอะไรคะ
ของการกลืน อ่าอย่างมาอยู่เป็นไหม อืม
ถ้ามายูกลืนยาแบบพวกเม็ดไม่ได้อะ

เพราะว่าการกลืนเนี่ยมันจะทำให้ยากสำหรับเด็กอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วต้องพิจารณาจากน้ำหนักตัวด้วย

เด็กเล็กจะทานฟ้าทลายโจรได้ยาก
เนื่องจากยามีลักษณะเป็นแคปซูล
แล้วก็ขมมาก
อาจจะต้องมีการ พิจารณา

ทุกคนคะเบื่อหรือไม่เคย
มีใครชอบทำบัตรประชาชนหายกันบ้างไหมคะ?

บางทีแรกแล้วลืมคืนมิ้นเคยเป็นเขาต้องวิ่งตามอะไรอย่างนี้
เพราะว่าหลายครั้งเราก็รู้สึกว่าเราเข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วอะ

บางทีมิ้นลืมเอาไปแบบสมมุติมิ้นถือกระเป๋าใบเล็กไปแล้วไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์ไปอย่างเงี้ยค่ะมิ้นก็
แบบเนี่ยถ่ายไว้ในมือถืออย่างนี้โชว์เอาในนี้ได้ไหม
บางที่ก็ใจดีให้แต่บางที่ไม่ได้แต่ที่แน่หน่วยงานรัฐหน่วยงานราชการส่วนใหญ่จะไม่ได้
ล่าสุดน่าจะเป็นข่าวดีของเราทุกคนนะคะ จากพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์
ที่บางมาตรามีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมปีที่แล้ว
อันก็มีผลบังคับใช้สิบมกราคมปีนี้เขาบอกว่าต่อไปนี้เราสามารถแสดงบัตรประชาชนนะคะ
ทางแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นดิจิทัลไอดีได้แล้ว
คือเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการเลย
ค่ะคือไม่ต้องพกบัตรประชาชนที่เป็นบัตรจริงแล้วยื่นให้ดูอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องนะคะได้แล้วแล้วก็ทางหน่วยงานที่ให้บริการเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธการแสดงดิจิทัลไอดีของประชาชนได้ด้วย
แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันต้องผ่านแอปพลิเคชัน
คือกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเขาบอกเขามีการพัฒนาระบบการพิสูจน์ตัวตนหรือว่ายืนยันตัวตนทางดิจิทัล
ซึ่งที่เราเรียกว่าเป็น Digital ไอ ดี เนี่ยเพื่อให้มันมีความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัย ในการใช้บริการนะคะ ยังไงยัง ไงค่ะ
ซึ่งมันก็จะต้องมีการลงทะเบียนกันก่อน คือเหมือนกับว่าลงทะเบียนให้รู้จักก่อนว่าโอเค อันเนี้ยคือของเราเนาะ
วิธีการง่ายค่ะโหลดแอปที่เขาสร้างขึ้นมาก่อน
ใครที่อยากจะขอลงทะเบียนเนี่ยต้องเอาบัตรประชาชนใบล่าสุดให้เจ้าหน้าที่ผู้รับลงทะเบียนตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทะเบียนณสำนักทะเบียน
แล้วเราก็จะมีเขาก็จะมีเงื่อนไขต่างๆให้เราอ่านนะคะเราก็อ่านแนะนำว่าให้อ่านด้วยนะคะบางคนจะแบบสไลด์ปรืดแล้วกด แบบ ยินยอม ตกลอ่า กดต่อไปต่อไป
เราต้องอ่านนะคะบางทีมันเสียสิทธินะเราต้องคอยตรวจสอบให้ดีก็อ่านก่อนถ้ายอมรับก็กดยอมรับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการลงทะเบียน
มันก็ต้องยืนยันสองครั้งให้เหมือนกันเ พื่อเป็นการเหมือนกับเอ่อ รักษาความปลอดภัยใช่ค่ะค่ะ ยืนยัน
พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าจอก็จะแสดงสถานะการสมัครสำเร็จ
ทีนี้ต่อไปนี้ถ้าจะต้องติดต่อรับบริการจากหน่วยงานรัฐ หรือมีเจ้าพนักงานเรียกตรวจบัตรประชาชนในกรณีต่างๆอะค่ะ
ก็เอามือถือของเราที่ได้รับการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลแล้วเนี่ยโชว์ให้กับเจ้าพนักงานที่เรียกตรวจแทนการหยิบบัตรที่เป็นบัตรจริงๆให้ได้เลย
เบื้องต้นเขาบอกว่า คนน่าจะหันมาใช้ การยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือว่า Digital ไอ ดี เนี้ยมากขึ้นเขาคาดหวังว่าน่าจะใช้สักสิบล้านคนได้
เพราะเดี๋ยวนี้คนก็เหมือนแบบไม่ไม่ค่อยอยาก

ถ้าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่อาจจะมีความสบายใจหรือเปล่านะ
อันอันนี้ส่วนตัวของอ้วนเราอ้วนว่าดูอันตราย ใช่ไหมคะ
หลายคนพิมพ์มาใช่อันนี้

แล้วก็ดูเราจะเชื่อมั่นในโทรศัพท์ของเราเครื่องเดียวมากเกินไปหรือเปล่า
มีแต่คนคิดเหมือนกู หลายคนบอกเหมือนกันเนี่ย
พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาว่าไม่ไม่มันไม่ ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจใช่กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีโดนแฮ็กมา

ตัวเหมือนข่าวล่าสุดยังไม่ได้จับมือถือแต่เงินก็หายไปแล้วเนี่ย
จริงแล้วแค่บัตรประชาชนเล็กใบหนึ่งเนี่ย
เราก็พกไว้ก็ดีเหมือนกันนะ

ขึ้นเครื่องบินแสดงว่าในแอปพลิเคชันนี้ ก็สามารถ ใช้ได้ เลยใช่ไหมต้อง ใช้ได้ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่คืออันนี้มินว่าสองมุมคือมินว่ามันมันดีที่ใช้เทค
กับประชาชนถ้าเราอยากจะอะบัตรก็เป็นพลาสติกใช่ป่ะคะ
ถ้าเราจะลดเรื่องการใช้พลาสติกลดเรื่องการใช้กระดาษ
และก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลเนี่ยมินว่าอันนี้มันเหมาะสม
แต่คือหน่วยงานก็ต้องออกมาแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่น
ว่ามันปลอดภัยเพียงพอที่ประชาชนจะสามารถเอาข้อมูลส่วนตัวขนาดนี้
นี่พี่กำลังจะพิมพ์เลย นะ ได้ใช่ไหม ไป ไว้ได้ ก็
ทรวงมหาดไทยบอกว่าได้ค่ะพี่หนุ่ม
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยบอก

แป๊บหนึ่งดีไหม ลองดูพี่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นผมก็กลัวค่ะ

ลบไปก่อน ลบแล้ว

แต่ว่าคือถ้าแอปนี้มันถูกสร้างมาโดยโดย
กระทรวงมหาดไทยถ้าเกิดสมมุติว่ามีอะไรขึ้นมาจริงอะ

ในการยืนยันตัวตนสองชั้นนะคะ

แนะนำให้ทำในทุกแอปที่มันมี

มันจะมีให้ตั้งค่าว่าเขาจะต้องส่งรหัสยืนยันให้เรา

ทางข้อความทางเบอร์มือถือทุกครั้ง

ใช่ค่ะก่อนที่จะดำเนินการทำธุรกรรมใด
คือบางคนเหมือนกดแค่ถ้าตั้งค่าชั้นเดียวใช่ไหมคะ

คือถ้าผ่านตรงนั้นไปได้ที่เหลือก็คือทำได้เลย

คือในทุกครั้งก่อนทำธุรกรรมค่ะ
เขาจะต้องส่งเลขมาให้เรายืนยันว่า
ให้กรอกเลขเนี้ยเข้าไป เป็นเรา จริง

อ่าซึ่งมันก็จะช้านิดนึง

แล้วก็บางคนที่ชอบช็อปออนไลน์บ่อย

แล้วเขาก็ถามว่าเออให้ฉันจดจำบัตรใบนี้ไว้เลยไหม
อะไรอย่างนี้ต่อไปเวลาช็อปจะได้ใช้ง่ายขึ้น
คือแค่กดจ่ายเงินปุ๊บมันก็ดำเนินการเลย
อันนี้มินไม่แนะนำให้ให้มันจำ

หน่อยแต่มินว่ามันปลอดภัยกว่า
แต่พอเดี๋ยวนี้ซื้อของอะไรแล้วปี๊ดตื๊ดมันดูไปเร็วเลยคุณน้องเงินไปเร็วนะคุณเนาะ
จะเร็วไปไหน ช้าๆหน่อยก็ได้ ปลอดภัยกว่า อย่างครูชอบแบบไหนคะในฐานะที่ครูเป็นยุคคลาสสิก เออก็ ซื้อของออนไลน์นะ แต่ว่าก็กลัวอยู่ กลัวตลอดทุกครั้งที่ซื้อของออนไลน์ แล้วก็ไม่ไม่ปล่อยอะไรให้ แรงเหมือนกันนะตรงนั้น

กรอกใหม่ทุกครั้ง นะคะ
แล้วก็ไม่ไม่ช็อปอะไรในออนไลน์ที่เราไม่รู้จักจริงๆ

แต่สมมุติถ้าเกิดเด็กนักเรียนอยากจ่ายค่าสมัครของครูนี่คือ

มีแต่เราก็มีระบบของเราที่โรงเรียนไง

อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า
ก็ต้องไปเหมือนไปลงทะเบียนที่เขต
ใช่ค่ะเหมือนเป็นการยืนยันสองชั้น

ก็ต้องตอนช่วงเริ่มอาจจะช้าหน่อย

แต่ว่าแล้วพี่ยังไม่ทำสองชั้นที่ธนาคารนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ต้องไปทำแล้วเหมือนกันพี่เพิ่งรู้ ทำในทุกอันเลยค่ะ
หมายความว่าต้องไปธนาคารนั้นแล้วก็ ไม่ไม่เข้าในแอปเนี่ยค่ะมันมีให้ตั้งค่า

แต่น่าจะเป็นแบบเหมือนการยืนยันตัวตนสองชั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ไปในตัวแอปได้เลยไม่ต้องไปแบงค์เนาะโอเคงั้นพี่จะต้องทำพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยจริง
วันนี้ผมทำทำทำเรื่องสนุกสนุก คือเป็นเรื่องแบบคือผู้หญิงอะผู้หญิงอะไปโดนผู้ชายคนหนึ่งหลอก เออแล้ว อะไรจ๊ะ อืม
วิธีการหลอกมันแบบว่าผมสุดจริงจริงอะ ยังไงครับเป็นเผื่อคุณครูอ้วนจะกลายตกเป็นเหยื่อโดนผู้ชายหลอก
โก้เนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเซีย เออเป็นเซียคือหนึ่งเป็นลูกชายผู้กำกับ อืม

คือจะคุยว่าว่ามีเงินมีทองมีหลักแหล่ง
แล้วก็บอกว่าเมียเนี่ยก็คือแบบไม่มีแบบเลิกกันไปแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยมาคบหากับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้ชื่อแบม

โอเค เสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งก็คบกันไปกลายเป็นว่า เมียโผล่ขึ้นมา

แล้วบอกว่าเนี่ยแบมรู้ไหมว่าจริงนะคนนี้เป็นผัวเขานะ
แล้วถ้าเกิดว่าแบมอะเอางี้ละกันช่วยไปตามผัวมาให้พี่หน่อย
พี่ชื่อนุ่นไปตามมาให้พี่หน่อยเพราะว่าพี่ต้องการจะหย่ากับมัน

แบมก็เลยไปบอกผู้ชายคนนี้บอกว่าเนี่ยคือโก้เมียตาม

เสร็จก่อนหย่าเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเมียเนี่ยก็กระซิบบอก

จริงมันมีเด็กเชียร์เบียร์อีกคนด้วยนะชื่อแนนโน
เนโนะด้วย เก๋มาก โอเค ต่อต่อต่อต่อ

แบมเนี่ย แบมเนี่ย จะเลิกก็จะเลิกแบ มจะเลิกจะเลิกกับโก้

เขียนไปชื่อจริงของแบม

ส่วนแบมก็ไปศักดิ์ชื่อของโก้แล้วกัน

แล้วอยู่กับแนนโน่เธอบอกมันว่าอะไร

แล้วบอกอ้าวไม่ใช่ชื่อแม่เขาเหรอเขาบอกชื่อแม่เขา เลิศเนาะเสี่ยโก้ เฮ้ยจบไคลแม็กซ์มากอะ ยัง เอาว่าไป เสี่ยโก้ นี่ยังไม่ไคลแม็ก ยัง ยัง ยังเสร็จแล้ว

พี่น่ะจะมาศักดิ์ชื่อแบมข้างขวาข้างเดียวอะ

เพราะว่าจริงแล้วพี่มีผู้หญิงที่รักอีกคนคือแม่พี่
จะ สักชื่อแม่ข้าง ซ้าย ช่วยช่วย
ช่วยเขียนชื่อข้างซ้ายหน่อย

ข้างซ้ายเนี่ยเป็น ชื่อแม่พี่ นะ ชื่อแม่พี่

ไอ้รุจรีเนี่ยคือชื่อของแนนโดะ
นี่ ผู้ชายคนนี้นะ เลิศเนาะ

ตอนนี้โก้อยู่ไหนคะโก้ก็ยังตอนนี้อยู่กับรุ๊ด

แล้วโก้ลบรอยสักแบมยัง
ลบแล้วส่วนแบมก็ลบแล้ว
แบมก็ลบรอยสักแล้วก็คือไปสักกลบทิ้งเลย
ก็ถามเอ๊ะแบมไปสักรูปอะไรกบรูปตีนหรือเปล่า เหมือนเท้าเหยียบไว้ เรา

นาโนไม่กลัวโดนเทเหรอ สิบเก้าหรือสิบเก้ามาสิบเก้า
ยี่สิบสองประมาณเนี้ยจะแต่งงานแล้วที่สำคัญที่สุดคือ
ทางฝั่งแบมเขาบอกว่าถ้ามึงไม่จ่ายเงินกูคืนมาสองหมื่นนะ
วันที่สิบเก้าเนี่ยกูจะไปถล่มบ้าน

ผมก็เลยมีโอกาสได้คุยกับแนนโนผมก็ถาม
แล้วแนนโน่ล่ะเอาไงจะไปต่อไม่รู้จะ

คือมาไกลแล้วต้องไปต่อให้สุด

หมายถึงแนนโนเหรอ เออโก้จังเลยค่ะ

จะแบบว่าทำไมไม่ทำเรื่องแบบที่มันแบบเออให้อะไรกับสังคมบ้าง

เออทำไมถึงแบบว่าเออเนี่ยเรื่องใหญ่ๆไม่เห็นจะทำ

เรื่องแบบว่าเออที่แบบว่าเออให้อะไรกับสังคมทำอะไรมา

ใกล้ตัว ที่สุดอยู่ใกล้ตัวคุณมาก
วันหนึ่งเนี่ยนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ
แล้วคุณไปเจอผู้ชายอะซึ่งกำลังศักดิ์ชื่ออยู่เนี่ย

อันนี้แบบสุดยอดมากเลยนะ

อย่างหนึ่งเนี่ยบางคนไม่เข้าใจว่าเรื่องพวกนี้

ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมจริง

แค่เศษเซี่ยวเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้ว

ไม่ได้ฉันจะต้องฟังเรื่องแบบนั้นฉันต้องฟังเรื่องนี้

เมื่อวานสดๆร้อนๆเนี่ยนะสอนกับเด็กคนหนึ่ง
อายุสิบเจ็ดแล้วหล่อหล่อเลย

พี่หนุ่มว่าสูงแล้วนะสูงกว่า อีกนะละ อายุสิบเจ็ดเท่านั้นอืมอืม

ถามเล่นๆเพราะอยู่กันมานานมากแล้ว

ถามบอกว่าเหรอแล้วยังไงแล้วเป็นแฟนกันแล้วเหรอ

ผู้หญิงประกาศครับว่าเป็นแฟนกันเถอะ
อะแล้วถามบอกว่า ลูกศิษย์เนี่ยเป็นผู้ชาย
แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาเรียนหนังสือที่ไหนลูก

เอ้าแล้วเราเป็นแฟนกันแล้วไม่รู้เหรอเป็นเรียน
เราไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องส่วนตัวของกันและกันครับ
เราแค่ดูแลใจของเรากันทั้งคู่เรามีความสุขแล้วครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไร อันนี้อีกเรื่องนะ

จริงมะตูมเองรู้เรื่องป่ะ
เนี่ยคนถามพี่หนุ่มอยู่เนี่ยว่าอยากฟังเรื่องดีเจมะตูม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังเรื่องมะตูมเดี๋ยวกลับมา ค่ะ พิสูจน์ความหอม

ดูเรื่องของคุณนักกองสลากพลัส
เมื่อกี้ใช่ไหมที่ตัวแดงๆผมนี่ไง

ถึงแม้ว่าเขาจะแบบเป็นลูกค้าที่มาซื้อ
แต่ในเมื่อลูกค้าถ้าเกิดว่ามีประเด็นที่เป็นข่าวก็ต้องอ่าน
แต่จริงคุณน็อตเองเขาก็ไม่ได้มีการแบบปกปิดหรืออะไรนะ
เขาก็ออกมายืนยันชี้แจงข้อได้จริงหลายอย่างอยู่ตลอดเวลานะคะ
คือเคสนี้ค่ะไล่ย้อนกลับไปก็คือตอนนั้นเนี่ย
คุณน็อตกองสลากพลัสแล้วก็จริงอีกประมาณสักสามสี่แพลตฟอร์ม
ลอตเตอรี่ออนไลน์ถูกเรียกเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
มันจะมีทั้งข้อเก่าหาเรื่องของการขายสลากเกินราคาใช่ไหมคะ
แล้วก็ข้อหาการประกอบธุรกิจเหมือนเป็นธุรกิจตรง
หรือว่าเอาง่ายเหมือนธุรกิจขายตรงโดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาตนะคะ
ซึ่งเคสนี้เนี่ยถ้าเรามาดูที่แค่กองสลากพลัสเนาะ
คือคุณน็อตเองเขาบอกว่าเขาปฏิเสธเรื่องที่ว่า
เขาไม่ได้เป็นธุรกิจขายตรงโดยที่ไม่ได้รับใบอนุญาต
แต่เขายอมรับในข้อหาเรื่องที่ว่าขายสลากเกินราคา
เรื่องธุรกิจขายตรงอะไรเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาไปสู้ในชั้นศาล

ปรากฏว่ามันมีเส้นทางการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับการขบวนการฟอกเงิน

แต่ว่าอันนี้คือเขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่าคุณน็อตมีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่เขาแค่บอกว่าเส้นทางการเงินมันไปเกี่ยวพันกันกับขบวนการฟอกเงิน
คุณน็อตก็เข้าไปชี้แจงไปพร้อมกับทนาย
คุณน็อตก็เหมือนกับอธิบายชี้แจงเหมือนกันว่าในครั้งนั้นเนี่ย
ถามว่าเขาได้รับเงินโอนรู้สึกจะประมาณหกสิบสองล้าน หรือห้าสิบสองล้านเนี่ยค่ะ

มันคือตอนที่เขาเริ่มทำกองสลากพลัสแรก
เขาอยากได้ในทุนมาทำบริษัท
แล้วเขาก็เลยเหมือนรู้จักผู้ชายคนนี้ผ่านทางใครสักคนหนึ่งนี่แหละ
เขาก็บอกว่าเขายอมรับว่าเขาโง่เอง
รู้จักกันแค่วันเดียวแล้วก็ไว้ใจ
คือคนนี้ก็ตั้งใจจะเป็นในทุนให้แล้วก็ไว้ใจ
ในช่วงที่ดำเนินธุรกิจกองสลากพลัสเนี่ยนะคะ
ก็มีลูกค้าที่เขาแบบซื้อลอตเตอรี่จากเขาแล้วถูก
ทีเนี้ยโดยแพลตฟอร์มของมันคือถูกแล้วเนี่ย
เขาจะเป็นคนไปขึ้นรางวัลแล้วโอนเงินให้ลูกค้าถูกป่ะคะ
เขาบอกเขาไว้ใจถึงแม้จะเจอกันแค่วันเดียว
เขาก็รวบรวมสลากที่ลูกค้าถูกอะค่ะ
ประมาณกี่สิบใบไม่รู้แต่รวมแล้วก็ประมาณห้าสิบกว่าล้านเนี่ยค่ะ
ให้ออกเป็นเช็คแล้วก็ให้ผู้ชายคนนี้ไปขึ้นเงินให้
แล้วดูดิ ช่างแคปภาพมานะแคปภาพคุณน็อตท่าเมื่อกี้เนี่ย

คนนั้นก็ไปขึ้นเงินแล้วเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองก่อน
แล้วก็ค่อยโอนส่วนนั้นมาให้คุณน็อต
มันก็เลยกลายเป็นเส้นทางการเงินที่เกิดขึ้น

อีกสามสิบเก้าเส้นที่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอต้องไปตรวจสอบ
ในรายละเอียดอีกทีนึงว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวยังไงแบบไหนนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ตรวจสอบผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาล

หรือว่าก็คือที่กองสลักพลัสของคุณน็อตนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ตำรวจปราบปรามเนี่ยพบว่ากองสลากพลัสมีพฤติการขายสลากเกินราคา

ถึงแม้ว่าจะบอกว่าคือเขาขายแปดสิบบาท
แต่ไอ้ที่บวกมามันคือค่าบริการของแพลตฟอร์มของเขาเอง
ซึ่งอันนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปดูว่าเข้าไม่เข้า

จำนวนสลากที่กองสลากพลัสมีมันมากเกินกว่าปกติ
ซึ่งมันอาจจะเข้าข่ายการกว้านซื้อและเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
เพราะสำนักงานยืนยันว่ากองสลากพลัสไม่ได้รับสิทธิ
ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไง

ก็เลยมีการให้ปปงตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เกี่ยวข้องกับขบวนการฟอกเงินไปอีก
ทีนี้ ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาก็บอกว่าอย่างเรื่องที่ไปแจ้งความกับตำรวจปคบ.
ให้ตรวจสอบแพลตฟอร์มสลากินแบ่งออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเนี่ย
เพราะเขาเห็นว่ามันมีการกว้านซื้อสลากเกิดขึ้น

แล้วเอามาขายในราคา แปดสิบ บาท
ตามความเป็นจริงถ้าซื้อมาในราคาแปดสิบ

อาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน

ให้ซื้อมาแพงแล้วขายถูกก็หลอกลวง
ใช่ป่ะนี่คือสิ่งที่สำนักงานเขาพูดเนาะ
เพราะเป็นการกว้านซื้อสลากที่ระบุว่า
รับซื้อมาเกินกว่าแปดสิบแล้วเอามาขายในราคาแปดสิบ
เพราะในความเป็นจริงถ้าซื้อแปดสิบแล้วขายในราคาแปดสิบ
ไม่น่าเป็นไปได้เลยเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน

ซื้อมาแปดสิบแล้วคุณมาขายแปดสิบแล้วคุณจะได้อะไรเลยมั้ง มันดู อ่า นั่นแหละ ดูไม่น่า
ซึ่งสำนักงานสลากก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับกองสลากพลัส
เขาไม่เคยให้สิทธิ์ในการจำหน่ายสลากด้วย

ไม่สามารถควบคุมผู้ซื้ออายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีได้
ซึ่งอันนี้มันเข้าข่ายผิดกฎหมายอยู่แล้ว

ไม่สามารถควบคุมผู้ซื้อที่อายุต่ำกว่ายี่สิบได้

เป๋าตังของสำนักงานกินแบ่งเองเนี่ย
มันตรวจสอบได้เพราะว่าต้องระบุยืนยันตัวตน

ซื้อก่อนอะไรอยู่แล้วซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนเป็นจำนวนมาก
รวมทั้งเครือข่ายเยาวชนเรื่องการขายสลากในเด็กด้วย
อันนี้คือเป็นประเด็นทางฝั่งตำรวจในแง่ของคดีความ
คุณน็อตเองก็ออกมาชี้แจงอีกเหมือนกันบอกแล้วคุณน็อตชี้แจงทุกครั้งนะคะ
คุณน็อตกองสลากพลัสในฐานะซีอีโอนะคะก็บอกว่าเออก็เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นแล้วล่ะ
เพราะเขาสงสัยว่าไอ้สลากเจ็ดสิบใบเนี่ยมันมีสลากใบจริงอยู่ที่สำนักงานหรือเปล่า

จากเจ็ดสิบเจอหกสิบเก้าส่วนอีกหนึ่งใบเป็นของงวดที่แล้ว
ซึ่งกองสลักพลัสจะเอาไปแสดงภายหลัง
เพราะอาจจะต้องไปค้นหาในสถานที่จัดเก็บ
เพราะโดยปกติการดำเนินการของเขาเนี่ยถ้าหมดหนึ่งงวด
สลากทั้งหมดในงวดที่ออกไปแล้วเขาก็จะเหมือนกับย้ายไปเก็บอีกที่นึง
ก็เลยอาจจะต้องขอเวลาหาหน่อย
แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำนอกเหนือจากหมายสาร

ซึ่งคุณน็อตบอกว่ารู้สึกว่าการเข้าตรวจสอบลอตเตอรี่เจ็ดสิบใบ

เขายืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
และไม่ได้จำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคา

เพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตั้งใจจะมาปิดแพลตฟอร์มกองสลากพลัสอยู่แล้ว

และในการเข้าค้นเพื่อหาพยานหลักฐานให้มีความผิด
ก็จะนำไปสู่การปิดแพลตฟอร์ม
คุณน็อตมองว่าเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นต้องเข้ามาค้นก็ได้
คือถ้าอยากรู้ว่ามีสลากใบจริงเจ็ดสิบใบไหมเนี่ยส่งหนังสือมาให้เขาก็ได้บอกอะคุณเอาสลากเจ็ดสิบใบเนี่ยมายืนยันเอามายื่นให้ไม่
เห็นต้องลำบากมาเองเลยแค่ส่งหนังสือมาเนี่ยเขาก็เอาไปให้ก็ได้แต่อันเนี้ย
มันถึงขั้นต้องมาค้นเองเลยเหรอ แล้วมีการเก็บเอกสารเก็บแฟลชไดรฟ์อะไรไปค่อนข้างเยอะ ส่วนประเด็นเรื่องการปิดเว็บไซต์กองสลาก พลัส เนี่ย อืม

ไม่จำเป็นต้องมีสิทธิ์ในการขายคุณน็อตบอกแบบนี้ค่ะ

สำนักงานสลากไม่เคยให้สิทธิ์คุณน็อตในการจำหน่ายสลากถูกไหมคะ
คุณน็อตเลยบอกว่าการขายลอตเตอรี่ไม่จำเป็นต้องมีสิทธิ์ในการขาย

เพราะการขายลอตเตอรี่มันไม่มีใบอนุญาตในการขาย
เรื่องนี้เคยเข้าคอรมอลมาแล้วแต่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านคอรมอที่จะทำให้ใบอนุญาตสำหรับผู้ที่ขายลอตเตอรี่
เพราะถ้าหากว่าออกใบอนุญาตผู้ค้ารายย่อยอื่นก็จะเดือดร้อน
เพราะว่าถ้าถามคนที่ได้สิทธิ์จริงมันก็คือเจ้าแรกใช่ไหมล่ะ
แต่พวกยี่ปั๊วซาปั๊วอะไรแบบนี้ที่เขารับมาขายต่อ
เท่ากับว่าเขาก็ไม่ได้สิทธิ์นั้นมันก็เดือดร้อนกันเป็นทอด

มันก็มีช่องว่างอยู่เนอะของกฎหมาย

เออพรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออก สลากจะออกแล้วอะ
ก็ต้องไปตามดูแต่ว่าอีกอันหนึ่งปัญหาที่ทางกองสลากเอง
ไม่ใช่กองสลากพัดนะกองสลากแห่งชาตินะ
สำนักงานสลาก สำนักงานสลากเนี่ยต้องแก้ด้วยคือเรื่องของ
ลอตเตอรี่ที่มันมีประเด็นเรื่องของจองจองโคต้ากันอะ
กองโคต้า กองโคต้าที่ตกไปหน้าตู้อะนั้นอะ

คืออันนั้นอันนั้นก็สำคัญ

เพราะว่าเหมือนกับพอไปออกโคต้าให้เขาเยอะปุ๊บอย่างนี้
แล้วคนไปยืนรอกันข้างหน้าตู้อย่างเงี้ย
คือใครไปก่อนไปหลังตอนนี้ไม่มีแล้วนะ
กูเป็นเจ้าถิ่นกูต้องได้ตรงนี้ก่อน ใช่
เพราะมันเคยมีถึงขั้นเขียนกระดาษแปะเอาไว้เลย
ว่าแบบเขามา คนนี้หนึ่งสองสามสี่คนนี้ชื่อนี้

เจ้าถิ่นจะเขียนเลยในกรในขอในงอนในฉอ
คุณจะไปรอมึงมารอตีสี่เรื่องของมึงแต่กูเนี่ยตู้ของกู เขาถึงได้บอกไอ้คนที่ไปยืนรอบอกงั้นมึงก็ยกตู้กลับไปไว้ที่บ้านมึงเลยก็แล้ว อันนี้ยังแก้ไม่ได้เลย เขาต้องได้ก่อนเงี้ย อันนี้ต้องแก้อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆ อันนี้เรื่องใหญ่เออเขาจะฆ่ากันตายนะโอ้โหต่อยกันตบกัน
ตีกันเละเทะนะ แล้วยิ่งช่วงนี้ที่พอลอตเตอรี่ออนไลน์เริ่มขายดีทางนั้นยิ่งขายลำบากขึ้นยิ่งหนักกว่าเดิมอีก ทีนี้ก็ถาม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
ในเป๋าตังค์ ถูกป่ะ แต่จริงๆแล้วอันนี้ก็ก็ก็เข้าใจทั้งสองมุมนะ ในมุมกองสลากก็ ค่ะ ใช่ อืม
เลขดังค่ะดังอย่างเงี้ยครับพี่หนูก็เห็นมี๘มี๙เหมือนกันหมด
ก็เคยค้าขายสลากมา อะไรอย่างเงี้ย ใช่ที่เป็น ปกติแต่ถ้าจะบอกว่าประโยชน์ประชาชนเรื่อง
ก็ไปแก้ให้ขายแปดสิบบาทให้ได้ ใช่แต่ถ้าเกิดประโยชน์ผู้บริโภคอย่างอย่างที่มินพูดถูกต้องก็คือมันต้องแก้ปัญหาเรื่องลอตเตอรี่แปดสิบบาทให้ได้เพราะ
มันมันต่อยอดกันไงสมมุติออกมาเจ็ดสิบกว่าบาทใช่ไหม คนมาซื้อซื้อมาเสร็จปุ๊บคนมาซื้อ
ต่อก็ค่อยๆซื้อเก็บทีละสามบาทสองบาทห้าบาทไปจนกระทั่งไปนู่นเก้าสิบไป
ร้อยอะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้ก็ต้องแก้ เกลียดมากว่าครูนั่งกินข้าวกับแม่อยู่ ไปแล้วเท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบ ตกใจ อุ้ย แรง พี่ไปตรังมา
เนี่ยพี่ก็ซื้อร้อยหนึ่ง ร้อยร้อยหนึ่งอะไม่รู้สึกว่าเป็นราคาที่เจอเป็นปกติ ทั่วๆแต่ร้อยห้าสิบนี่เยอะมาก อืม ก็ถามอุ้ยทำไมร้อยห้าสิบคะเลขดังค่ะ ดังยังไงครับพี่หนูก็เห็นมีแปดมีเก้าเหมือนกันหมดอ๋อ เกจิ นั่น
อาจารย์ตายวันนี้ค่ะ แรง ถามว่าซื้อไหม พอได้คำว่าเกจิอาจารย์ตายแล้วแหละ ก็ไม่อยากสนับสนุนนะครูบอกแม่ไม่ต้องซื้อ แต่ต้องเอาอะพี่ ไม่ซื้อ ซื้อเลย แต่เอา
แต่มันไม่มีแล้วนะเกจิอาจารย์ดังก็ตาย นิดหน่อยแม่ไปกับลูก
กแม่ก็มีความรู้สึกมีความสุข ร้อยห้าสิบกับครูสองใบสามร้อยนะ ไม่เป็นไรเป็นความสุข
ซื้อว่าซื้อว่าความ เนี่ยเหมือนอันนี้แพงก็ซื้อไปลงโอ้โห
แต่จริงสำนักงานสลากรู้อยู่แล้วว่าปัญหาเกิดจากอะไร
เขารู้มานานแล้วว่ามันเกิดจากอะไรแค่ว่ามันจะแก้ยังไง แก้เหมือนแบบ กล้าจะแก้หรือเปล่า
เอามาดูแล้วใกล้ตุดจีนแล้วนะคะ๑๙ใช่ไหม๑๙๒๐๒๑๑๙วันจ่าย๒๐วันไหว้แล้วก็๒๑วันเที่ยวนะคะ
หน้าฟาร์มของทุกภูมิภาคเลยมีการปรับฐานราคาสูงขึ้น
เพราะว่าตามความต้องการของการบริโภคในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ก็มีการปรับให้สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตที่จะเฉลี่ยสูงกว่าในหลายพื้นที่
แรงกดดันของต้นทุนนะคะก็อยู่ที่ราคาของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ
ขยับจาก สิบสามบาทสี่สิบ นะคะ อ่าหมายความว่าขยับขึ้นไปอยู่ที่ สิบสามบาทสี่สิบ
ส่วนปลายข้าวเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นจากกระสอบละ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ
เป็นกระสอบละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท โอ้โห สองร้อย เนาะ
ถือว่ากระทบมากทีเดียวนะคะ และยังมีปัจจัยบวกต่อเนื่องจากจำนวนของนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีนนะคะ
ที่ทยอยเดินทางเข้ามาในไทยจำนวนมากอีกด้วย โดยที่ราคาสุกรที่มีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย
ในภาคเหนือนะคะ เป็น ร้อยสองบาทต่อกิโลกรัม
ราคาจากขายส่งห้างต่างเป็นเป็นค้าปลีกเนี่ยนะคะจากหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนี่ย
ไปเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม ราคาขายปลีกปรับจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทถึง สองร้อย บาทเนี่ย
ไปเป็น สองร้อย บาทถึง สองร้อยสี่ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนทางด้านภาคใต้ค่ะ
ราคาขายส่งตามห้างขายปลีกนะคะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บาทค่ะ
ว้าวทางใต้นี่ขึ้นสูงมากเลยนะ ราคาขายปลีกเพิ่มจากหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อืม
ไปเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทถึง สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม กระทบกระทบกระทบ ห้าหก บาทจุงนะ
หกจุดแปด เลยทีเดียวค่ะ ก็ในช่วงตรุษจีน หวังว่าหลังตรุษจีนแล้วทุกอย่างก็จะ
จะปรับลงนะคะ อ้าวไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องของดีเจมะตูมนะครับ
ก็คือประเด็นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากชายคนหนึ่งนะฮะชื่อว่าคุณก้ง นะฮะ
คือคุณก้งเนี่ยแกทำเกี่ยวกับเรื่องราวของออนไลน์นะครับก็คือการขายของการอะไรต่างๆนานา
คุณก้งเนี่ยนะฮะมีโอกาสไปเจอหญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าวาวา นะฮะ
วาวานี่เป็นใครวาวานี่ก็คือเป็นผู้หญิงที่เรียกว่า ตัวเองเนี่ยก็คือเป็นนักธุรกิจนะครับ
ก็ได้มีการมาเจอกับทางคุณคุณก้งเนี่ยนะฮะแล้วก็ชวนคุณก้งบอกว่าเนี่ย
ฉันรู้จักกับดีเจมะตูมนะเคยเนี่ยจะไปนู่นไปนี่ด้วยกันนะ
เคยถ่ายรูปร่วมกันแล้วก็เนี่ยลงทุนด้วยกันรู้ไหมว่ามะตูมเนี่ยตอนที่มันตกทุกข์ได้ยาก
ตอนที่มันลำบากลำบลตอนที่เรื่องโควิดมันถูกด่าเนี่ยนะฉันเนี่ยเป็นคนอุ้มมันเอง
เออมะตูมอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นแล้วก็ไปถ่ายรูปกับมะตูมต่างนานา
เอาไปให้ดูบอกว่าเนี่ยรู้ไหมฉันกำลังจะทำธุรกิจกับมะตูมนะมะตูมทำด้วยนะ
จะมีการลงทุนกันนะลงทุนกันเนี่ยหลากหลายสิบล้านเลย
หลังจากนั้นได้มีการนัดทางฝั่งคุณก้งเนี่ยนะฮะให้ไปที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วพยายามจะโชว์เงินว่าตัวเองนั้นมีเงินหกร้อยล้าน อ่าแล้วบอกเนี่ยที่สำคัญที่สุด โอ้
เธอเชื่อไหมว่าฉันเนี่ยนะกำลังจะมีการสั่งทองมาจากต่างประเทศ ทอง
ดาทองเนี่ยบาทนึงเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทใช่ไหม
แต่ต่อไปนี้เธอไม่ต้องซื้อทองแล้วฉันจะซื้อมาเป็นแบบร้อยร้อยตัน
เป็นแบบร้อยกิโลเลย ของเข้ามาเนี่ยฉันซื้อได้เนี่ยนะเออ
ราคานะบาทนึงเนี่ยสองหมื่นห้า อ่า คุณก้งก็หลงเชื่อเพราะมีการเอามะตูมเนี่ยไปแอบอ้างนั่น กำไรหน่อ
แล้วก็มีการถ่ายรูปคู่มีการแบบนู่นนี่ต่างนานาก็เลยเชื่อหลงเชื่อ
ลงทุนซื้อทองไปสองร้อยห้าสิบบาท อ่ารวมไปถึงซื้อนาฬิกาปาเต็กฟิลิป บาททอง
ซื้อนิชชัดมิวต่างๆนานาแล้วเก๊ รวมๆแล้วเนี่ยมูลค่าประมาณ แปดเก้า ล้านบาทที่ซื้อไป
แปดเก้าล้านบาท หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันโดนโกงหรือเปล่า
ทำไมฉันทวงทองฉันถึงไม่ได้สักทีก็เลยมีการติดต่อสอบถามไปที่มะตูมบอกเนี่ย
มะตูมหนูถามหน่อยเถอะว่าทั้งหมดเนี่ยที่ก้งเนี่ยไปซื้อมาจากคุณวาวาคนนี้
แล้วเขาบอกเขาจะลงทุนกับพี่เนี่ยพี่มีส่วนด้วยหรือเปล่า มะตูมก็ตกใจบอก อ่า
พี่ไม่รู้เรื่องเลยน้องแต่พี่รู้จักวาวานี่จริงจริงเพราะวาวาคนนี้
เคยมานั่งกินอาหารที่ร้านของพี่ เออเสร็จปุ๊บเขามาขอพี่ถ่ายรูปวันรุ่งขึ้น อืม
เป็นอะไรต่างนานาว่าเนี่ยเห็นไหมเขามีเงินอยู่หกร้อยล้านเหมือนกัน

เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยแสดงว่าคนนี้คือของจริงหรือเปล่า

จนกระทั่งมีการบอกว่าจะมีการสร้างนะฮะ
เป็นเหมือนกับเอ่อเหมือนแบบธุรกิจอันหนึ่งขึ้นมาบนที่ดินแห่งหนึ่ง

แล้วก็จะมีการไปตกลงซื้อที่ดินแถวนั้นเนี่ยประมาณเก้าสิบล้านบาท

หลังจากนั้นน่ะก็เลยมีการให้เลขาของมะตูมเนี่ย
รับเงินหนึ่งล้านบาทจากฝั่งของวาวา

แต่พอทางทางเลขามะตูมกำลังจะเอาเงินไปจ่ายเจ้าของที่

ไม่ต้องแล้วเอาเงินคืนมาก่อนได้ที่แปลงใหม่แล้ว

มะตูมก็งงว่าอ้าวตกลงมันคืออะไรกันแน่ก็เลย

ถึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกไปด้วยเหมือนกัน
ทางฝั่งของคุณก้งคุณก้งซึ่งเป็นคนที่ถูกหลอกเนี่ย

เอาเป็นว่าหนูเองเนี่ยถ้าจะให้พี่จะให้หนูเชื่อนะ
พี่ต้องช่วยหนูจับไอ้นี่ให้ได้

เมื่อคืนนี้ร้านอาหารของมะตูมก็ปิด
แต่เขาเซ็ตฉากใหม่เลย
หาคนมานั่งกินเหมือนอยู่ใน ร้านเลย เอาจัด ฉากเลย เอาคนมานั่งเปิดแสงไฟสว่างนู่นนั่น แล้วก็ โทรไปหาวาวาบอก อ๋ อ จัดฉากจัดสร้างซีน เอาจริงเลย
มามามาเจอกันหน่อยมาคุยเรื่องธุรกิจกันหน่อย

กุ้งกับตำรวจรออยู่หลังร้านรวบตึงเลย

ส่วนไอ้นั่นก็แบบตกใจว่าเอามาล็อกฉันได้ยังไง
เสร็จปุ๊บปรากฏพอเขาดึงขาขึ้นมา
ว้าย แรงมาก
คือตัวเองเนี่ยเป็นอาชญากรอยู่แล้ว

มาสร้างเรื่องอีกและมีผู้เสียหายหลายคน

แรงมาก

มึงหลีกเลี่ยงกูตลอดเวลา มึงไม่โอนให้กูสักทีหนึ่ง เปิดไลน์สิถ้างั้นน่ะ เปิดไลน์เลย อย่า แบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ มันเปิดให้เปิดให้ดูได้ ไม่ได้ไม่ได้ เธอเป็นมิจฉาชีพ โอ้โหกำไร
จะทำจะทำ

จังหวะกำลังเถียงกับกล้องอยู่คือก้มลงไปเป็นแบบ

ตูมก็เลยด่าเละเทะเลย
น่ากลัวมากนะอย่างนี้นี่มิจฉาชีพแท้
แล้วมะตูมเองเนี่ยเกือบซวยนะ

เกือบซวยกลายเป็นแบบผู้ร่วมกระบวนการไง

พอเป็นข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยเริ่มมีคนติดต่อเข้ามาแล้ว เออ
ก็ประกาศออกไปเหมือนกันว่าถ้าเผื่อว่าเห็นว่ามีใครมาติดต่อและอ้างชื่อเขาอะไรต่าง

นี่นี่นี่ ใช่เขาเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม เนี่ยนะครับในร้านนวลเนียบาอารี เห็นไหมชื่อร้านอะไรวะนวลเนียบาอารี

ก่อนอื่นมะตูมต้องขอกราบขออภัยในการใช้ถ้อยคำไม่สุภาพและการทะเลาะวิวาทในที่เกิดเหตุ
ขอยืนยันตรงนี้นะครับว่ามะตูมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพคือผู้หญิงในคลิป ค่ะ
มะตูมเพียงแค่ถูกมิจฉาชีพท่านนี้แอบอ้างชื่อ

และถ้ามีผู้เสียหายจากการเอาชื่อมะตูมไปแอบอ้างในการธุรกิจเพิ่มเติม

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยฮะ
สำหรับที่พี่ข่าวผู้สื่อข่าวนะคะ
โทรมาสอบถามมะตูมขอปรึกษาทนายและฝ่ายกฎหมายก่อน
ที่จะออกมาตอบสื่อเพื่อไม่ให้เสียรูปคดี

มะตูมขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเอง
และจะอยู่เคียงข้างผู้เสียหาย
เพื่อตามเงินคืนมาให้ได้มากที่สุดครับ

นี่คนถามแล้วนะว่าพรุ่งนี้โหนกระแสพี่หนุ่มจะมีเรื่องนี้ไหม

ค่ะใช่แต่ก่อน สิบเก้านี่คือเป็นวันจ่ายไง อืมใช่ไหมคะอืม

เนี่ยเขาไหว้ไฉสิงเอี๊ยะกันนะ

เขาบอกไหว้ได้แต่อย่าเริ่ม

ไฉสิงเอี๊ยนี่เราต้องตั้งที่บ้านนะคุณ
คนในบ้านไหว้ก่อน พี่ไม่มีใส่ชิงเอี๊ยะ

แล้วก็ในเวลาของเขาที่เขากำหนดเอาไว้ในช่วงของปีนี้

ได้คำแนะนำมาจากคุณมยุราธนบุตร

พี่ตั๊กก็โดนเหมือนกันนะแอบอ้างชื่อเหมือนกัน พี่ตั๊ก เออใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่

ใช่ เอาพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นี่ทุกคนเป็นห่วงพี่หนุ่มมากเรื่องแก้ปีชงทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแก้ปีชงพี่หนุ่มคือระบำไก่เท่านั้นเมื่อไหร่คะ
คือพี่เต้นตรงนี้ไปแล้ว แต่อีเจี๊ยบมันบอกว่าไม่ได้ อ๋อ

แต่ตอนนั้นผมบอกว่าถ้าโควิดหายไป
พี่เหมียวแกบอกว่าเออเตอร์อะไรนะประมาณว่า
ก็ไปเต้นระบำไก่สิหนุ่มก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดเอาเป็นว่า
ถ้าเกิดว่าโควิดมันหายมันไม่มีแล้วมันหายไปเนี่ย
ผมอะก็คือจะไปเต้นระบำไก่
คือแบบบนบนว่าขอให้หมากายที่หายสักทีเถอะ อ๋อให้หายจากโลกใบนี้ไป
จะไปอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ยังยังไม่หาย
ทุกคนเห็นคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดของคุณดาวิเขาแล้วหรือยัง
ปกติเป็นดาราเมืองไทยนี่คือต้องเจอแบบไอ้นี่ตลอดเลยเนาะ
เปรียบเทียบแบบว่าแบบหน้าก่อนหน้าหลังอะไรอย่างนี้

เห็นเลยว่าตรงไหนบ้างที่มีซิลิโคน

มูกไม่มีคางก็ไม่มีแต่รากฟันมีการทำตาก็ไม่ได้ทำ
คุณหมายเขาเลยบอกว่าก็เอาไว้พิสูจน์กันดูในเอฟนี้ได้เลยนะจ๊ะ
แต่เขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะว่าเออจริงการทำศัลยกรรมมันก็ไม่ได้ผิด
พี่ก็สแกนมาแล้วอันนี้พี่ก็สแกนมาแล้วเหมือนกัน

เพื่อจะทำคอนเทนต์ว่าเออหน้าดาวิมี
มีแบบ ศัลยกรรมอะไรตรงไหนแบบไหน ลงทุนไป

มาเดี๋ยวกลับมา ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยเนี่ย เดี๋ยวมาค่ะ ค่ะ มา เนี่ย พักเบรกไป

ไม่มีใครถามเลย พี่พี่หนูถามจริง

คนที่เขาขี้อวดเนี่ยนะขี้อวดเนี่ยนะ
ต้องบอกว่าตอนนี้น้องยาย่านะขี้อวดมากเลย
เพราะว่าอวดภาพคู่หลานสาวนะคะที่ลูกครึ่งนะ
หน้าตาเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิตมากเลยค่ะน่ารักจริงเลย

เมื่อยายาของเราอุรัสยาได้โพสต์ภาพน้องลิซซี่ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกน้องสาวคนเล็กของก๊อฟไม้นี่
คุณแม่ชื่อน้องหญิงพลอยชมพู
นะคะ แล้วคุณลูกชื่อลิซซี่ ยิ้มกล้องดูสิน่ารักมากๆ

โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปปั๊บแฟนคลับเข้ามา
คอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็นคำว่า
เบบีของน้องยายาต้องน่ารักแบบนี้แน่นอน
ซึ่งแน่นอนเลยค่ะคุณคะ
รอวันของพี่ยาย่านะคะ นั่นคืออีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ โอ เค สดชื่นค่ะ ค่ะ อืม นะฮะ อ้าว
โอเควันนี้เวลาหมดนะครับเดี๋ยวไปเจอคุณมิ้นที่ไทยรัฐนิวโชว์ แต่มิ้นเข้า
สองทุ่มเจอพี่มิวกับพี่อุ๋ยก่อนค่ะ อะโอเคไปพบกับอุ๋ยคำนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม